คุณผู้ชมคะที่จังหวัดตราดนะคะมีวัยรุ่นชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์
กลับบ้านกับเพื่อนสาวค่ะแต่ระหว่างทางโอ้โชคไม่ดีเลย
ไปเจอคู่อริอีกแล้วค่ะมากันห้าหกคนโอ้โห
ไล่กวดสุดท้ายรุมกระทืบเละ
เลยค่ะ
ได้ยินเสียงน้องผู้หญิงไหมคะน้องผู้หญิงอะบอกว่า
จอดแบบไม่ได้เกรงกลัวรถใหญ่เลยนะคะแล้วก็ทำร้าย ผู้เสียหายนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทย์ช่วงตำบลวังกระแจในจังหวัดตราดค่ะ

มาเจอคู่อริที่เขาขี่รถมากับเพื่อนสาวนะคะโอ้โห
เรียกให้จอดลงมาจากรถ
แล้วก็รุมทำร้ายแบบไม่ยั้งเลยเนี่ยคุณผู้ชม

เห็นอะเตะเอยต่อยเอยกระทืบเอยนะคะ

ถอยรถมาด้วยนะถอยมาจอดอยู่ริมทาง

จนกระทั่งมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บเนี่ยล้มลงไปที่พื้น
เพื่อนสาวก็พยายามร้องขอแล้วก็ห้ามปรามนะคะ
มีเจ้าของร้านตรงจุดเกิดเหตุเป็นร้านอาหารค่ะ
เขาเห็นเหตุการณ์เลยต้องรีบวิ่งออกมาช่วยห้าม
กลุ่มวัยรุ่นที่ไปทำรุมทำร้ายเขาเนี่ยถึงจะยอมหลบหนีไป
วัยรุ่นชายที่ถูกรุมกระทืบเนี่ยนะคะ

จะเป็นนายมาได้ปีเดียวอะครับเอ็มถูกทำร้ายจนหน้าตานี่ปูดบวมไปหมด
เลือดนี่โอ้โหไหลออกมาจากจมูก
เลือดอาบตามใบหน้าลำตัวแผลฟกช้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ

ส่วนเพื่อนสาวที่มาด้วยกันนะคะปากแตกเหมือนกัน

น้องปากแตกแล้วก็มีแผลฟกช้ำนะคะ
ซึ่งก็ได้รับการประถมพยาบาลแล้วก็มีกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดแล้ว

เพื่อนเล่าบอกว่าก็คือผมแล้วก็เอ็มกำลังจะกลับบ้าน
ซึ่งเอ็มเนี่ยก็ขี่มากับเพื่อนสาวอีกคนนึงเนาะ ครับ

อยู่ก็ไปเจอวัยรุ่นคู่อริที่เคยมีเรื่องกับเอ็มนั่นแหละ

เอ็มมาบอกเขาบอกว่าเอ้ยกลับไปก่อน
เพราะว่าเอ็มน่าจะดูทรงแล้วว่าสงสัยจะมีเรื่อง

ใช่แล้วก็โดนจริงค่ะลองฟังเขาเล่านะคะ
เขาเคยมีเรื่องกันมาก่อนแล้วหน่อยนึงแล้วก็ฟังว่าเขาคุยกันจบแล้วนะฮะ แล้วทีนี้เขามาเจอ
ขี่มาปุ๊บมาถึงได้ประมาณตรงนี้แล้วก็เตะรถถีบรถแล้วก็ต่อยกระทืบเลยครับแล้วก็เรียกพวกมาเพื่อนมา แต่เห็นมาขี่มา มากี่กี่คันนะ
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็คือเจ้าของร้านอาหารที่ไปช่วยน้อง
เขาบอกว่าอยู่ในบ้าน

เขาก็คิดเลยว่าถ้าไม่ออกไปห้ามเนี่ยสงสัยจะหนัก
กลัวว่าน้องจะตายกลัวว่าจะโดนรุมกระทืบจนตาย
ก็เลยตัดสินใจวิ่งออกไปแล้วก็บอกให้กลุ่มวัยรุ่นที่เกาะเหตุหยุดทำร้าย
กลุ่มวัยรุ่นก็ตกใจเพราะว่าเหมือนมีผู้ใหญ่วิ่งออกมาค่ะ
ก็เลยวิ่งกลับไปขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่หนีไป
หลังจากที่เห็นกลุ่มคนก่อเหตุนี้ไปแล้วเนี่ย
เขาก็รีบวิ่งไปดูน้องคนเจ็บแล้วก็แจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะคะ
คนที่ถูกทำร้ายเขามากับแฟน ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิง
ก็มีฮะเห็นเขาโดน โดนเตะนะฮะ โดนเตะโดนต่อยอยู่ แล้วเราก็เลยออกมาห้าม ใช่เขาบอกให้เขา พอพอพอเขาก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่หนีไปทางนู้น

ผมแค่เขาโดนหนักมาผมก็
สงสารเขาเลยครับ
พเมืองตราดบอกว่าตอนนี้สอบสวนคนเจ็บแล้ว

พอจะรู้ตัวกลุ่มคู่อริที่มาก่อเหตุรุมทำร้ายแล้วด้วยเดี๋ยวจะต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ส่วนอาการบาดเจ็บของนายเอ็มกับเพื่อนสาวเนี่ยตอนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตราดนะคะ
แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บร้ายแรงอะไรมาก
แต่ก็นอนพักรักษาตามอาการรอคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านค่ะ